เมื่อหลายวันก่อนมันมีข่าวที่ว่ามีผู้ชายคนนึง
เอาของเหลวไปราดที่ประตูสามของธรรมเนียบรัฐบาล
เหลวที่ว่านั้นมันคือน้ำมันแล้วก็จะจุดไฟเผา
แต่ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าที่เขาไปทำแบบนี้

รอคอยความช่วยเหลือไม่มีเตียงไม่มีโรงพยาบาล
เขาก็เลยตั้งใจที่จะไปจุดไฟประท้วงรัฐบาล

แต่เขาก็ถูกดำเนินคดีค่ะ
คือทางตำรวจสนดุสิตนะคะส่วนที่กำลัง
กับเจ้าหน้าที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบันหนึ่ง
เข้าจับกลุ่มผู้ชายตามคลิปภาพนี้เลยค่ะ
นายนัทธวุฒิเทียมศักดิ์อายุยี่สิบแปดปีเป็นอดีตทหารเกณฑ์นะคะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของสารอาญา
ข้อหาเทหรือทิ้งสิ่งปฏิกูลมูลฝอยน้ำโสโครกหรือสิ่งอื่นใดลงบนถนน
และตระเตรียมเพื่อกระทำความผิดวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่น
จับได้ที่ท้ายซอยลาดพร้าวเก้าสิบหกนะคะช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ
การจับกลุ่มก็เพราะว่าเหตุการณ์ตามภาพเมื่อสักครู่มันเกิดขึ้น
ช่วงดึกประมาณตีสามครึ่งวันที่ห้ากรกฎาคมนะคะ
คือเขาเห็นภาพนี้มีผู้ชายคนนึงขี่รถจักรยานยนต์มา
มาจอดแล้วก็เอาของเหลวไปเทที่ประตูสามธรรมเนียบรัฐบาล
พอเจ้าหน้าที่ขอตรวจสอบก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลยนะคะ
แต่ปรากฏว่าของเหลวที่เทมันคือน้ำมัน
ก็เลยมันเป็นลักษณะที่ว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
สุดท้ายโดนจับแล้วก็ถูกดำเนินคดี
แต่สุดท้ายเนี่ยนายนัทธวุฒิเขาบอกว่า คือเคยเป็นอดีตทหารเกณฑ์
ปัจจุบันนี้ปลดประจำการแล้วไม่ได้รับราชการอะไร
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกองทัพแต่ที่เขาไปทำแบบเนี้ย
ก็พ่อเขาติดโควิดสิบเก้าอะเขาไม่รู้จะหาทางออกยังไง
หาเตียงก็ไม่ได้จะไปโรงพยาบาลไหนก็ไม่ได้ไม่มีที่รักษา
สิ่งที่เขาไปทำเขาบอกว่าเขาตั้งใจจะแค่เหมือนเป็นการประท้วง
แสดงออกเชิงสัญลักษณ์เจ้าหน้าที่มาเจอเขาก็หนีไป
แต่สุดท้ายเขาก็โดนจับแล้วก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีค่ะ